ไม่พอใจรถเก๋งเพราะคิดว่าเขามาปาดหน้า

ตามไปเนี่ยทุบรถจนเละ

ปรากฏว่านุ่มหัวร้อนรายนี้เอาใบรับรองแพทย์ไปที่ตำรวจนะคะ

รถเก๋งอย่างบ้าคลั่งครับปากก็ตะโกนว่าหมดความอดทนแล้ว
จะเอายังไงไม่รู้จักกูเหรอขออภัยพูดไม่เพราะนะคะ
ตามคำพูดเขาเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงทางเข้าท่าอากาศยานานาชาติอุดรธานี
ซึ่งเจ้าของรถเก๋งที่ถูกทุบคือใคร คือนายเกียรติศักดิ์คำทวีอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เขาเล่าว่าเขาก็ขับออกมาจากปั๊มน้ำมันเห็นรถกระบะคันก่อเหตุขับแซงซ้ายมา
จากนั้นคนขับรถกระบะเปิดกระจกตะโกนด่าบอกว่าไปปาดหน้าเขาค่ะ
แล้วจากนั้นยังมาแซงแล้วพยายามเบรกให้ชนท้ายอีกแล้วก็จอดรถขวาง
ถือเหล็กสไลด์ลงมาเลยมาทุบรถอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ขับรถหนีไปนะคะ
แต่ผ่านไปไม่นานตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็ไปตามตัวหนุ่มคนนี้มาควบคุมตัวไว้ได้อะค่ะ
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ต้นเรื่องก็เป็นไปตามสูตรเลยค่ะ
หลังจากหัวร้อนจัดๆตอนนี้หัวเย็นเจี๊ยบนะคะไหว้สวยรวยกระเช้า เคล้า น้ำตามา ครับ นี่ เออ

อ้างว่าขาดยาทางจิตนะคะโดยมีการยกมือไหว้นายเกียรติศักดิ
นำกระเช้าเงินค่าทำขวัญหนึ่งหมื่นบาทมามอบให้เพื่อขอโทษ

เป็นโรคทางจิตเวทมายืนยันอีกนะคะ
โดยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองอุดร

ประกอบกับมีลูกค้าที่มาซ่อมรถเนี่ยโทรศัพท์มาต่อว่า
ทีนี้อาการทางจิตเลยกำเริบเขาว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่รู้ตัว
โดยขอชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด นายเกียรติศักดิ์ผู้เสียหายค่ะ
อะก็เลยขอถอนแจ้งความแต่ก็เตือนว่ากินยาให้สม่ำเสมอนะ
และถ้าวันนั้นเนี่ยนายไปโชคร้ายเจอคนใจร้อนขึ้นมาเนี่ย
อาจจะไม่จบง่ายแบบนี้และถ้ามีปืนอะถ้าคนรถที่ถูกทุบมีปืนล่ะ
เรื่องมันจะกลายเป็นยังไงนะคะก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนหัวร้อน
คนอื่นด้วยแล้วกันนะคะคือภาวะจิตเวทก็เรื่องหนึ่ง
ขับรถหัวร้อนมันก็อีกเรื่องหนึ่งยังไงก็ต้องใจเย็นในการใช้รถใช้ถนน
งั้นเรื่องมันบานปลายได้นะคะ